สวัสดีครับ พบกับรายการแข่งขันร้องเพลงที่เพลงดังเพลงฮิตจากทุกยุค
ยิ่งร้องเพลงห่างจากยุคของตัวเองยิ่งได้คะแนนครับ
เพราะนี่คือรายการร้องข้ามรุ่น
และคณะกรรมการ สาม ท่านผู้ชี้ขาดพร้อมที่จะทำหน้าที่กันแล้วครับ

การแข่งขันในวันนี้ครับเป็นการแข่งขันในรอบที่สองกันแล้วครับ
ส่วนกฎกติกาจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ไปชมกันได้เลย
กติการายการร้องข้ามรุ่นรอบที่สอง
ผู้ที่ผ่านออดิชั่น สิบห้า คนจะถูกแบ่งเป็น ห้า กลุ่ม
กลุ่มละ สาม คน ซึ่งทุกกลุ่มต้องสู้ข้ามรุ่นกัน

ผู้มีคะแนนจากรอบออดิชั่นเป็นอันดับ สอง และอันดับ สาม ของกลุ่ม

ใครชนะจะได้เข้าไปสู้กับผู้ที่อยู่อันดับหนึ่งของกลุ่ม
ซึ่งจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ได้เป็นแชมป์กลุ่มและผ่านเข้ารอบ
โดยเกณฑ์การให้คะแนนยังเหมือนเดิมคือ
เช่นร้องเพลงห่างจากปีเกิด สิบ ปี จะเท่ากับ สิบ คะแนน
และ สาม กรรมการมีคะแนนการร้องให้คนละ ร้อย คะแนน
เมื่อร้องจบนำคะแนนข้ามรุ่น รวมกับคะแนนการร้อง
ผู้ที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดเพียงคนเดียวเท่านั้น
จะได้เป็นแชมป์กลุ่มและเข้าสู่รอบต่อไป
นั่นคือกติกาของรอบที่สองครับ
ซึ่งแชมป์กลุ่มเท่านั้นที่จะเข้าสู่รอบต่อไปครับ
และมีโอกาสลุ้นรับรางวัลใหญ่ของเราครับ
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท
เรามาลุ้นไปด้วยกันครับในรายการร้องข้ามรุ่นครับ
และตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันจากกลุ่มนี้พร้อมแล้วครับ
เชิญพบกับทั้งสามท่านได้เลย

นักร้องเปิดหมวกจากจังหวัดลำพูนนะครับ

น้องเฟรนของเราครับ
น้องเฟรนครับเข้าสู่รอบนี้ด้วยคะแนนที่สูงที่สุดเลยนะครับ

เพราะฉะนั้นสองคนที่คะแนนเป็นรองจะต้องชนกันก่อนนะฮะ
เพื่อที่จะมีสิทธิ์ไปเจอกับน้องเฟรนนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านแรกที่จะร้องเพลงในวันนี้ครับก็คือพี่ชัยครับพร้อมไหม

สำหรับวันนี้ครับพี่ชัยจะร้องเพลงอะไรครับ

พันห้าร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสาม
เป็นเพลงที่เก่านะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้ต่างจากอายุของพี่ชายเท่าไหร่นะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคะแนนข้ามรุ่นจะอยู่ที่แค่ สิบ คะแนนนะครับ

เพิ่นบอกเฮาได้ฮ้องก่อนได้เปรียบมีชัยไปเกิ่งนึงละ
เขาก็อยากเป็นหนึ่งในตัวแทนของคนเหนือ
ผมก็มั่นใจเต็มร้อยที่ผมจะต้องถ่ายทอดออกมากับบทเพลงนี้ตัวเองครับ
เลือกสู้ในเพลงที่ถนัดพร้อมสื่อสารอารมณ์เป็นธรรมชาติ
กลับมาสนุกกันต่อกับร้องข้ามรุ่นรอบ battle สามเอาหนึ่ง
ซึ่งกลุ่มนี้อาชัยกับปลั๊กไฟต้องสู้กันก่อน
ใครชนะจะได้ไปสู้ต่อกับน้องเฟรนที่รออยู่
เปิดสนามด้วยหนุ่มใหญ่นักร้องโฟล์คซองจากจังหวัดลำพูน
ชายผู้หลงรักเพลงพื้นเมือง
เลือกเพลงถนัดพร้อมถ่ายทอดเรื่องราวความเชื่อผ่านเพลงมิดา
อาชัยจะทำเพลงนี้ได้ดี และตั้งคะแนนได้สูงแค่ไหน มาดูกัน
หมุน
อืม อืม

สาวงามชื่อดัง อยู่หลัง แดนดงป่า
มีกะลาลาซา มีหนุ่มหนุ่มเพลอห้องหา
มีสาวงามขึ้นมา แล้วมี มิดา
นางนั้นยืนท่าคอย ดอยเตียงยังบอกเคยผ่าน
ยังไร้ราคีผ่านบ่ฮู้การกามโลกี
ยวนว่าจะว่าวอน บอกสอนให้ละอ่อนนั้นมี
ความหูกามวิธี แล้วพรี รื่นกาย
เพลง
งามเนื้อกำรำพัน เป็นมัน แล้วเป็นไม้
ความสวยงามคือภัย ถูกเลือกไว้เป็นบิดา
หนุ่มใด บอกเคยชี้ชม บ่สมสู่ วิชา
หมดหนทางขึ้นมา บนลานสาวก่อน
หมดปัญญาดิ้นรน มืดมนเหมือนคนตาบอด
คนแล้วคนเล่ากอด ทอดกายในดงดินแดน
ฉันไว้โรยราร่วงไป คนใหม่มาเป็นมิดาแทน
คือเรื่องราวในแดน แผ่นดิน
บนฟ้ามีเมฆลอย บน
ดอยมีเมฆบัง มีสาวงามชื่อดัง อยู่หลัง
มีหนุ่มหนุ่มเพลอห้องหา
มีสาวงามขึ้นมา แล้วมี มิดา ป๋าเต็ดครับ

เพราะมันเป็นเพลงที่เศร้ามากอะครับ
พูดถึงชีวิตของคนที่เป็นมิดะเนี่ย
ต้องพลีกายตัวเองเพื่อสอนวิชาความรักให้กับหนุ่มๆในหมู่บ้าน

อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมประทับใจเพลงนี้ก็คือความเป็นโฟล์กซองคำเมืองนี่แหละ
มันเป็นสำเนียงมันเป็นวิธีการที่คุณจรัลมโนเพ็ชรวางเอาไว้อะ

แล้วก็มันทำให้เรารู้สึกมั่นใจได้ว่าความเป็นโฟล์กซองคำเมืองแบบพี่จรัลเนี่ย

ซานิได้ฟังเพลงนี้เมื่อสองปีที่แล้ว
มันเกิดจากว่ามีสารคดีเรื่องหนึ่งทำเรื่องเกี่ยวกับมิดะ
คราวนี้ในสารคดีเนี่ยมีเพลงเนี้ยคลออยู่ค่ะ
แล้ววันนี้จากที่เรารู้ประวัติมา
แล้วพอเราได้มาฟังมันก็ประทับใจเพิ่มขึ้นไปอีก
ทั้งเรื่องราวของสิ่งที่อยากจะเล่าด้วย แล้วก็สิ่งที่มันเป็นความจริงด้วย
ขอบคุณที่พี่เอาความเป็นเหนือพี่มาอยู่ในเวทีนี้
ซึ่งพี่จะสามารถทำเป็นรุ่นใหม่ก็ได้
แต่ว่าพี่ยังรักวิถีเดิมของพี่หนูภูมิใจแทนค่ะ

พี่เขาถ่ายทอดสำเนียงของความเป็นชาวเหนือจริง
คือมันเพราะและเพลินมาก

เอาละครับ อาชัยมีคะแนนร้องข้ามรุ่นสะสมอยู่ สิบ คะแนน
เรามาลุ้นกันครับว่ากรรมการทั้งสามท่าน
จะเทคะแนนให้อาชัยตั้งต้นไว้ได้สูงแค่ไหน
ผมพบความตั้งใจและก็ความสามารถ
และการแสดงของผมเมื่อคุณผู้ชมทางบ้าน
คณะกรรมการได้ดูได้ชม

มันเป็นสำเนียงมันเป็นวิธีการที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษมากๆนะ
พี่ชัยมีคะแนนข้ามรุ่นอยู่ในมือ สิบ คะแนนครับ
คะแนนที่คุณทำได้คือ
คะแนน
ถือว่าสูงใช้ได้เลยนะครับผม

คะแนนออกมาได้ สองร้อยหกสิบสาม คะแนน
ดีใจขนาดครับปลั๊กไฟ

แต่ก็พกความมั่นใจมาเต็มร้อย

ความหนักจะไปอยู่ที่คนนี้ครับคุณปลั๊กไฟ

พี่เขาก็น่าจะมีความมั่นใจในการเลือกเพลงของเขาแหล
แต่แบบคะแนนข้ามรุ่นมันมีเพียงแค่สิบคะแนน
มันอาจจะน้อยไปถ้าจะเอามาใช้สู้กับผม
เพราะว่าผมก็มีอาวุธลับเหมือนกัน คุณปลั๊กไฟคุณต้องการมากกว่า
ถึงจะมีโอกาสเข้าไปชิงกับน้องเฟรน

วันนี้ผมจะเลือกเพลงนอนไม่หลับของ

ที่รอสู้อยู่ คู่แรกเปิดสนาม อาชัยงัดเพลงไม้ตายมิดะ
เขาทำคะแนนตั้งต้นไว้สูงเอาเรื่อง สองร้อยหกสิบสาม คะแนน ทำให้สร้างความกดดันให้ปลั๊กไฟไม่น้อย ซึ่งถ้าจะผ่านอาชัยไปให้ได้ เขาต้องทำคะแนนให้มากกว่า สองร้อยหกสิบสาม คะแนนขึ้นไป
คงต้องมาลุ้นกันครับว่าปลั๊กไฟ
ครูสอนร้องเพลงสายพลังจากชนบุรีคนนี้

ไปลุ้นกันได้เลย

คุณจะมีคะแนนข้ามรุ่นอยู่ในมือแค่ สิบห้า คะแนนนะครับ
วันนี้ผมนำอารมณ์เพลงจัดมาเต็มมาก

ที่พี่ว่าลำพูนหนาวที่สุดในประเทศไทยแล้ว
แต่เจอผมอะครับ มันหนาวกว่าแน่นอน
เพลงนี้ของปลั๊กไฟจะเอาชนะอาชัย
และได้เข้าไปชิงกับน้องเฟรนได้หรือไม่
ไปชมเพลงนอนไม่หลับในแบบฉบับของปลั๊กไฟได้เลย
โอ้
แววตาที่เธอมองฉัน วันนี้
กับท่าทีที่ดูว่าฉัน ไร้ความหมาย
เกินใจจะทนและรับเก็บไว้ข้างใน
เจ็บที่คำสุดท้ายเธอพูดว่า ลาก่อน
หัวใจมันแตกสลายน้ำตามันค่อยค่อยไหล
เมื่อเธอเดินจากฉันไป เธอคงไม่รู้
ฉันนอนไม่หลับทั้งคืน จะฝืนตัวเองเท่าไร
ก็นอนไม่หลับทั้งคืน จะเป็นอีกนานแค่ไหน
อยู่กับชีวิตช้ำๆอย่างนี้ฉันเคยมีมีเธอกอดไว้
มันยังไม่ชิน ที่ฉันต้องอยู่คนเดี
เธอเป็นอะไรตัวฉันไม่รู้
แต่ที่ดูก็เหมือนเธอรักแค่เพียงฉัน
ใจเลยไม่เคยเตรียมรับสถานการณ์
ที่ต้องโดนเธอพูดให้เลิกลากันไป
โอ้ หัวใจ มันแตกสลายน้ำตา
มันค่อยค่อยไหลเมื่อเธอเดินจากฉันไป
เธอคงไม่รู้
ฉันนอนไม่หลับทั้งคืน
จะฝืนตัวเองเท่าไร
ก็นอนไม่หลับทั้งคืน
จะเป็นอีกนานแค่ไหน
อยู่กับชีวิตช้ำๆอย่างนี้
ฉันเคยมีมีเธอกอดไว้
มันยังไม่ชิน ที่ฉันต้องอยู่คนเดียว
เธอเป็นสิ่งเดียวที่ฉันมี
เธอเป็นทุกอย่างของฉัน
ถ้าฉันกำลังจะตาย
ไม่รู้ว่าเธอจะมองกลับมาไหม อยากรู้ อยากรู้

ช้ำๆอย่างนี้ฉันเคยมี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

อย่างเดียวเลยนะอย่าง เดียวเลย ซึ่งอันนี้ตะแบงสุดๆแล้วนะ หาเรื่อง อ่านี่คือหาเรื่องแล้วก็คือ มันมีบางช่วงที่ทำให้นึกถึงออฟปองศักดิ์ อ่านิดนึงนิดนึงพยายามหาเรื่อง อ่า
คือออฟปองศักดิ์เขาป้ายใหญ่มากอะเขาจับจองพื้นที่ไว้
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะทำให้ผู้คนจดจำคุณได้ มันต้องมีสิ่งที่ชัดเจนจริง ๆ
ซึ่งไม่ใช่ว่าคุณไม่มีตอนนี้ แค่มันมีบางส่วนที่อาจจะทำให้เป็นนึกถึง เอาละครับ คุณซานิครับ เคยเป็นแฟนคลับใครสักคนหนึ่งไหม แล้วเราได้ดูโชว์เขา แล้วก็ชื่นชมเขาเหลือเกิน แล้วก็หวังว่าจะ
เขา วันนี้เราเป็นแฟนคลับคุณค่ะ จบเลย จบเลยนะครับกับคำนี้พี่ชมพูครับ เขามีความเป็นตัวของตัวเองสูง หลาย ๆ อย่างก็ฝ่าฝืนกฎธรรมชาติ ไอ้หมอนเนี่ย
มันไม่ contact eye กับใครเลยนะ

มึงไม่ต้องมองกูก็ได้กูมองมึงอย่างเดียว

แม่ มันสุดเออคือ
คืออยากเอาจริงๆอยากจะด่าเหมือนกัน

แล้วก็ดูไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ยังติมันไม่ได้

จบแล้วก็ยังติมันไม่ได้

เยี่ยมครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณปลั๊กไฟครับ
แต่ส่วนคะแนนจะเป็นยังไงบ้างในรอบนี้ครับ
เชิญกรรมการลงคะแนน เอาละครับอาชัยหนุ่มใหญ่สายธรรมชาติทำคะแนนตั้งต้นไว้ไม่น้อย
กับเพลงมิดะ สองร้อยหกสิบสาม คะแนน และปลั๊กไฟก็ไม่ยอม ขอโต้กลับสาดอารมณ์ไปกับเพลง นอนไม่หลับ
คือตอนนี้คุณต้องเตรียมตัวเป็นศิลปินแล้วอะ
เคยเป็นแฟนคลับใครสักคนหนึ่งไหม

ต้องมาลุ้นกันครับว่าปลั๊กไฟ
จะทำคะแนนได้มากกว่าอาชัยหรือไม่
คุณต้องการมากกว่า สองร้อยหกสิบสาม คะแนน
แต่ในรอบนี้คุณทำได้
คะแนนของพี่ชัยสำหรับผมสบายมากครับ
และผลคะแนนคือ
สิบสี่คะแนน
คุณมีคะแนนข้ามรุ่น

บวกกับอีก สองร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน

ที่ให้คุณเต็มร้อยอีกหนึ่งคน
ให้คน เก้าสิบเก้า ผมให้ เก้าสิบเก้า ครับ

เอ อ อยากหาเรื่อง

พี่ชัยจะต้องกลับบ้านไปนะ

เอาละครับส่งอาชัยกลับบ้านไปแล้วหนึ่ง

เขาต้องเอาชนะเด็กน้อยวัย สิบสอง ขวบให้ได้
ถึงเวลาเปิดศึกชิงแชมป์กลุ่ม

ปลั๊กไฟจะงัดอาวุธไม้ตายเพลงไหนออกมาสู้

เพลงมหันตภัยครับ
เพลงเมื่อกี้ว่ายากแล้วเพลงนี้ยากกว่าเดิมอีกฮะ

กลับมาลุ้นกันต่อกับร้องข้ามรุ่นรอบ battle
ซึ่งตอนนี้เป็นการสู้เพื่อเป็นแชมป์กลุ่ม
ระหว่างปลั๊กไฟและน้องเฟรม
ครั้งนี้ปลั๊กไฟเลือกเพลงยากและโหดขึ้นเป็นสิบเท่า
เพื่อเอาชนะน้องเฟรนให้ได้

เพลงที่ผมจะนำมาใช้นะครับ ตอนนี้คือ

เพลงนี้มาจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ
เพลงเมื่อกี้ว่ายากแล้วเพลงนี้ยากกว่าเดิมอีกฮะ

คุณจะมีคะแนนข้ามรุ่นอยู่ในมือ สิบแปด คะแนนครับ
ผมเลือกเพลงที่มันเรียกได้ว่าเป็นเพลงที่ยากมาก
และเป็นเพลงที่ต้องถ่ายทอดอารมณ์ขั้นรุนแรง
วันนี้ผมเลยอยากจะเล่าผ่านมุมมองของผม

ระวังตัวเองนะครับว่ามหันตภัยลูกเนี่ย จะทำให้น้องไม่ได้อยู่ในรายการนี้ครับ
เอาละครับ เพลงนี้จะเป็นมหันตภัยที่ส่งไปถล่มน้องเฟรนได้หรือไม่

ไม่รู้เมื่อไร ไม่รู้เมื่อไรที่ชีวิตฉันจะดีสักที
ไม่ต้องเงียบเหงาอย่างนี้
ไม่รู้เมื่อไร ไม่รู้ว่ามรสุมนี้มันจะผ่านพ้นไปสักที
เจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกิน
ไม่โทษใคร ไม่ได้โทษฟ้าดินที่ฉันเดียวดายอ้างว้าง
โทษตัวเอง ต้องโทษตัวเองที่ทำผิด จนต้องทำให้เธอจากไปครั้งนี้
จะมีชีวิตยังไงเมื่อไม่มีใคร
ตรงนี้สักคน จะเดินไปยังไง
อยู่ไปยังไงเมื่อไม่มีเธอ
นี่คือการเดินทางสู่อันตรายสู่มหันตภัยเลวร้าย
ฉันจะมีชีวิตต่อไปยังไง
ฉันจะมีชีวิตนี้ไปเพื่อใคร
ไม่รู้เมื่อไร
ไม่รู้เมื่อไรที่ฉันจะลุกขึ้นได้สักที
มันเหมือนคนใจสลาย
ไม่รู้เมื่อไหร
ไม่รู้ว่านานแค่ไหนน้ำตาฉันมันจะแห้งหายไป
โดดเดี่ยวเดียวได้เหลือเกิน
อยากให้รู้ อยากให้รู้เหลือเกิน
ว่าฉันเสียใจแค่ไหน
โทษตัวเองต้องโทษตัวเองที่ทำผิด
จนต้องทำให้เธอจากไปครั้งนี้

ขอเสียงปรบมือให้ปลั๊กไฟอีกรอบนะครับ เชิญพี่ภูครับ มี background อะไรสำหรับเพลงนี้ที่เปิดเผยได้ไหมครับ คือ
ช่วงปีนี้ครับผมที่บ้านผมมีปัญหา
คือโดนโกง สิ่งที่ผมเลือกวันนี้คือมัน
เพลงมหันตภัยคือ มันเป็นการเล่าเรื่องชีวิตของผมที่เจอเราทุกคน

โอเคเข้าใจละ ขอบคุณครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้ ปลั๊กไฟและครอบครัวผ่านกันไปให้ได้ตาม นั้นครับ
ส่วนเพลงเนี่ยอยากจะบอกว่า มาตรฐานการร้องของปลั๊กไฟเนี่ย มีสูง
เมื่อกี้ก็ถือว่าร้องได้อยู่ในมาตรฐาน พอรู้ว่าอ่าเราอาจจะมีเรื่องส่วนตัว
ก็ต้องชมว่าเราสามารถจะประคับประคองไปให้จบได้นั้น ก็ถือว่าเก่งแล้ว
เท่าที่ร้องมาเมื่อกี้นี้ก็ไม่รู้จะติอะไรเหมือนกันแล้วก็จะติดตามฟัง ปลั๊กไฟร้องต่อไปเรื่อยๆครับ

ชื่นชมนะ ชื่นชมมาก ๆ เลย แล้วก็เมื่อสักครู่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
แต่คิดว่าก็คงมีเรื่องราวของตัวเองอยู่ มันก็รู้สึกว่ามันเครียดตามไปเลย
แปลว่าคุณดึงเราเข้าไปอยู่ในเพลงอะ คุณดึงเราเข้าไปได้
ในเพลงนี้มันมีความไม่ perfect อยู่ และไอ้ความไม่ perfect นั้นอะ มันดัน perfect ว่ะ

ตอนนี้คุณซานิเข้าไปอยู่ในโลกคุณแล้วนะครับ ไม่สามารถออกไปได้ครับ

ผมชอบเพลงเมื่อกี้มากกว่าเพลงนี้ ผมชอบความบกพร่องมันทำให้เกิดเสน่ห์
แต่เมื่อกี้มันกลายเป็นว่ามันเป็นทุกครั้งพอมันเป็นทุกครั้งผมก็ต้องเริ่มถามเลยเอ๊ะมันใช่เสน่ห์
หรือมันเป็นเพราะว่าเราทำไม่ไม่ถึงอย่างที่มันควรจะเป็น
ในมุมมองของผมมันจะไม่รุนแรงขนาดนี้ถ้าคุณไม่เลือกสองเพลงที่มันคล้ายกันเกินไปขนาดนี้
พอผมต้องนั่งดูสองเพลงที่มันเหมือนกัน มันก็เลยทำให้มันไม่ตื่นเต้นเท่ากับตอนดูเพลงแรก
ทั้งๆที่เพลงนี้คุณคุณไม่ได้ทำอะไรแย่ แต่ว่าผมเองก็ไม่สามารถให้คะแนนเยอะเท่ากับเพลงแรกได้
เอาละครับ ถึงปลั๊กไฟจะถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาได้ดี แต่ยังมีข้อติให้เห็นอยู่
ปลั๊กไฟจะได้คะแนนรวมจากกรรมการเท่าไหร่ มากพอที่จะสร้างความกดดันให้น้องเฟรนได้หรือไม่
สำหรับเพลงนี้นะครับ มันทำให้ผมได้เล่าเรื่องอะไรต่างๆ ที่ผมอยากจะเล่าแล้วก็ผมทำมันได้ดีที่สุดแล้วครับ
จากเพลงมหันตภัย คะแนนที่คุณปลั๊กไฟทำได้คือ
ทั้งๆที่เพลงนี้คุณไม่ได้ทำอะไรแย่ แต่ว่าผมเองก็ไม่สามารถให้คะแนนเยอะเท่ากับเพลงแรกได้
ผลคะแนนของปลั๊กไฟก็คือ สามร้อย
คะแนน

มันต้องสร้างความกดดันให้กับน้องเฟรนแน่นอน
หนูก็มั่นใจค่ะว่าหนูสามารถโค่นพี่ปลั๊กไฟนะคะ
แล้วก็เป็นแชมป์ของกลุ่มนี้ได้แน่นอนค่ะ
ตั้งคะแนนไว้สูงเลยทีเดียวครับ
ถึงเวลาที่เราจะไปฟังเสียงของน้องเฟรนครับ
เชิญ สามร้อย

ถึงจะเป็นแชมป์กลุ่มนี้ครับ

เพลงจำได้ไหมค่ะ

คุณรวงทองทองลั่นทมครับ

บันทึกเสียงครั้งแรกนะครับจากข้อมูลนะฮะ
พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อะครับ หาสองสี่เก้า
ยังไม่มีใครเกิดเลยครับแถวเนี้ยครับ สองสี่เก้าเก้าครับ
ทำให้คุณมีคะแนนข้ามรุ่นอยู่ในมือครับ

โอ้
กลยุทธ์ในการเลือกเพลงของหนูที่
จะมาสู้กับพี่ปลั๊กไฟในวันนี้นะคะ
คะแนนข้ามรุ่นของเพลงแล้วก็

หยอดหวานๆนะคะ ซึ่งก็เข้ากับหนูเลยค่ะ
น้องเฟรนเลือกเพลงสู้ได้ดี
เพราะเก็บคะแนนข้ามรุ่นสะสมไว้ถึง ห้าสิบสาม คะแนน
เพลงนี้จะดีกว่าเพลงของปลั๊กไฟ
ที่ตั้งไว้ สามร้อย คะแนนหรือไม่

ยังจำได้ไหม ถึงใคร คนหนึ่ง
ซึ่งคุณเคยบอกว่ารัก รัก รักยิ่งนัก
ยังจำได้ไหม ถึงใครคนหนึ่ง
ซึ่งคุณสมัครเป็นธาตุดวงใจ
แผ่นเดือนสิบสองน้ำนองตลิ่ง
อกคุณแอบอิงอกหญิงคนไหน
ยังชมว่าสวยเหมือนดังเดือนผ่อง
เฝ้าปองรักใคร จำได้ไหมคุณ
คุณชมดวงตา ว่าสูงเหมือนดาว
คนชมผิวสาวว่าขาวเหมือนนุ่น
คุณชมกลิ่นแก้มว่าหอมละมุน
ซ้ำชมว่าอุ่น ยามนุนอุรา
ยังจำได้ไหม ถึงใครคนหนึ่ง
ซึ่งคุณเคยบอกว่ารัก รัก รักเท่าฟ้า
ยังจำได้ไหม ถึงใครคนหนึ่ง
ซึ่งคุณเพอว่าเป็นยอดบูชาของคุณ
คุณชมดวงตา ว่าสุขเหมือนดาว
คุณชมผิวสาวว่าขาวเหมือนนุ่น
คุณชมกลิ่นแก้มว่าหอมละมุน
ซ้ำชมว่าอุ่น ยามหนุนอุรา
ยังจำได้ไหม ถึงใครคนหนึ่ง

ต้องชื่นชมว่าเข้าใจ เสน่ห์แล้วก็ลักษณะพิเศษของเพลงลูกกรุงได้ได้ดีจริงๆนะฮะในเชิงของเทคนิคการร้องนี่ก็ perfect คือเนื้อเสียง
ดีเหมาะที่จะร้องเพลงลูกกรุงมาก ในกรณีที่เข้ารอบต่อไปฝากพิจารณาดูว่า ถ้าสมมติวิธีร้องแบบนี้แต่ไปอยู่กับเพลงที่ไม่ใช่เพลงลูกกรุงมัน
อาจจะก่อให้เกิดเรื่องที่น่าสนใจ เพราะว่าถ้าไปรอบต่อไปแล้วอย่างนี้
พี่กุฎครับ
เป็นด้วยไงนี่ไงพี่ชมพูครับ ชอบ
เสียงที่สุดเลยคือเสียงใสมากนะครับ ใสสุด
แล้วก็ความเป็นลูกกรุงก็มี

แต่มันมีรายละเอียดระหว่างเดินทางที่ดีกว่านี้ได้อีก อื
แต่ว่าอาจจะด้วยอายุอย่างที่บอกสิบสองอะ

ถามว่ามีข้อบกพร่องไหมมี
มันจะมีเสียงเหมือนแบบเรายังเคลียร์คอไม่เต็มที่อะ
ไม่ได้วอร์ม เสียง อืม ไม่ได้วอร์มเสียงก่อนแต่ในอายุสิบสองอะเฟรน
เฟรนถือว่าเก่งมาก ๆ เลยนะ

เอาละครับถึงเวลาที่กรรมการเราสามคน
จะต้องลงคะแนนให้กับน้องเฟรนครับ

หนึ่งคนเท่านั้นจะได้เป็นแชมป์กลุ่ม
ปลั๊กไฟครูสอนร้องเพลงจากชลบุรี

เก็บคะแนนรวมได้สูงถึง สามร้อย คะแนน

ฟังน้องเฟรนหนูน้อยเสียงหวาน
งัดเพลงเก่าที่ห่างจากอายุตัวเอง
มาเป็นคะแนนข้ามรุ่นสะสมไว้ ห้าสิบสาม คะแนน

เฟรนเฟรนถือว่าเก่งมาก ๆ เลยนะ

ระหว่างเดินทางที่ดีกว่านี้ได้อีก

สามารถสู้กับเพลงของพี่ปลั๊กไฟ

จะทำคะแนนได้มากกว่าปลั๊กไฟที่ สามร้อย คะแนนได้หรือไม่

ใครจะได้ขึ้นเป็นแชมป์กลุ่มมาลุ้นกันณ

เฟรนต้องการมากกว่า สามร้อย คะแนนครับ
ถึงจะเข้ารอบเป็นแชมป์ครับในรอบนี้
คุณทำได้

สูงจริงๆครับสูงที่สุดเท่าที่เราเคยมีมานะครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ และเสียใจด้วยครับ

คะแนนที่กรรมการให้ปลั๊กไฟก็คือ สองร้อยแปดสิบสอง คะแนนครับ
คะแนนที่กรรมการให้น้องเฟรนครับคือ สองร้อยเจ็ดสิบ คะแนนครับ

คะแนนข้ามรุ่น ห้าสิบสาม คะแนนถือว่าเยอะมาก ๆ นะครับ

ขอแสดงความยินดีกับแชมป์กลุ่มในวันนี้
และเราก็ได้แชมป์กลุ่มเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน

รายละเอียดเป๊ะสายเพลงลูกกรุง
จึงทำให้ตอนนี้ได้แชมป์กลุ่มสี่คนดังนี้
เอาละครับ สัปดาห์หน้ากับการ battle
ครั้งสุดท้ายของพวกเขากลุ่มนี้
ที่จัดหนักด้วยเพลงที่คิดถึง
ตื่นขึ้นมาก็พร้อมจะจากไป

และขยี้ต่อด้วยอารมณ์
เหมือนดังกบในกะลาเธอปี
ตาฉันเอาไว้
สิบแปดฝนสิบแปดหนาว
มัน ร้าวในใจ สิ้นดีทุกอย่าง ครบ
เขาคือเพชรที่ควรจะเจียระไนเม็ดต่อไป
หนึ่งในสามคนนี้ใครจะได้เป็นแชมป์กลุ่ม
ห้ามพลาดร้องข้ามรุ่นหกโมงเย็น
ทางช่องไทยรัฐทีวีกด
สอง